คราวนี้ จงอางหรือว่าบ้องหลาก็มีชีวิตและจิตใจเหมือนกัน
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตามหาความรักแหละดูออกนะคะ

จริงคุณมาปรากฏกายในช่วงวันวาเลนไทยค่ะ
สุดท้ายต้องตามกู้ภัยช่วยจับนะฮะ
ใช้เวลากว่าสามสิบนาทีกว่าจะจับได้แหม
นี่ค่ะมุดไปที่ใต้ท้องรถคันนี้แหละค่ะ

คนดูบอกว่าเอาตัวเลขทะเบียนรถมาก่อนเลยดีไหม
ตอนแรกฟังปุ้ยบอกมีชีวิตจิตใจ

ไม่ นี่นี่ค่ะเมื่อกี้ทะเบียนรถผ่านไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดให้ใหม่ค่ะคุณผู้ชม
คุณสวัยแก้วเจือเป็นหัวหน้าทีมปราบอสรพิษมูลนิธิกุศลสถานตรังอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะคะ
เขาได้รับแจ้งจากคุณชวรัฐคงสุวรรณอายุสี่สิบปี
มีอาชีพทำสวนยางอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบแปด หมู่สิบ ตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
ท้องรถแล้วใช้ไฟฉายส่องหางูจงอาง
จนกระทั่งไปพบว่ามันนอนขดอยู่
เขาก็เลยล้วงมือไปดึงหางบองหลาที่ขดอยู่ในช่องข้างของรถคุณผู้ชม
ดูแล้วอย่าลอกเรียนแบบนะคะอันตรายสุดนะคะ
ทีนี้พยายามที่จะไปจับหางมันยื้อยุดจุดกระชากกับบองหลา
อยู่นานสองนานสักประมาณครึ่งชั่วโมง
กว่าจะสามารถนำตัวมันออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
พอออกมาแล้ววัดความยาวสัดส่วนกันหน่อยสิ
ความยาววัดได้ สามจุดสี่ศูนย์ เมตร
น้ำหนักชั่งได้ก่อนชกชกไปแล้วด้วยเจ็ดกิโลกรัมค่ะ
คุณชวรัฐเจ้าของบ้านบอกว่าบองหลาตัวนี้นะ
น่าจะลงมาจากภูเขาหน้าบ้านที่เป็นป่ารกทึบ
เพราะตอนนี้ย่างเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมแหล่งน้ำมันหายาก
เลื้อยคลานต่างก็จะลงมาที่บริเวณแหล่งน้ำด้านล่างชายเขา
มาหาที่หลบซ่อนมาหาน้ำดื่มน้ำกินเพราะอากาศเริ่มร้อน
ก็เลยมาหลบตามบ้านเรือนประชาชนนะคะเจ้าของบ้านบอกต่อบอกว่า
จังหวะที่หันไปเห็นงูจงอางหรือว่าบองหลาเนี่ยตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ระแวกนั้น
หลังจากที่จับบ้องหลาได้สำเร็จแล้วนะคะชาวบ้านก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
ถึงเรื่องของทะเบียนรถ ห้าห้าสาม ที่งูเนี่ยมันเลื้อยไปซ่อนอยู่นะคะ
แล้วก็พูดแซวติดตลกบอกว่าคือบองหลานน่าจะออกมาตามหาความรักแหละดูออกนะคะ

อุ้ยรักไหมล่ะรักมันสักตัวไหมล่ะเอาไปเลี้ยงไหม

ปุ้ยเนี่ยนะน่าจะอยู่ได้สักสองสัปดาห์